คุณผู้ชมมาดูนโยบายสามชอกันหน่อยนะคะ
ชิมช็อปใช้ใช้กันหรือยังไม่แน่ใจแต่เรายังไม่ได้ใช้แน่นอน
ลงไม่ได้ฮะ คุณผู้ชมจริงแล้วนโยบายนี้นะคะโครงการนี้ให้ลงทะเบียนตั้งแต่ยี่สิบสามกันยายนที่ผ่านมา
เรื่อยไปจริงสุดท้ายจะไปจบวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน
แต่ให้สิทธิ์สูงสุดคือสิบล้านคนเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เมื่อวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมา
ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะ
ล้านคนก็คือ หนึ่ง วัน หนึ่ง ล้านคนถูกไหม
ปรากฏว่า สิบ ล้านคนที่ลงทะเบียนไปเนี่ย

เพราะฉะนั้นก็จะมีที่ว่างสองล้านคน
กระทรวงการคลังก็เลยบอกว่าลงได้ต่อนะคะ
เที่ยงคืนที่ผ่านมาเต็มแล้วค่ะ

ตีสามที่ผ่านมาค่ะทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับนโยบายนี้ก็คือเนี่ย
ขั้นตอนการสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตน
คืออันนี้ทำกันมาเล่นแต่อยากรู้ว่าคือมันได้จริงไหม
อืมนั่นสิฮะ เขาบอกว่าผ่านนะ
อย่างคุณผู้หญิงคนนี้เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เขาสแกนใบหน้าเนี่ย
เขาใช้หน้าของเขาก็คือหน้าปัจจุบันหน้ายิ้ม
แต่นี่คือเขาต้องทำหน้าให้เหมือนในรูปบัตรประจำตัวประชาชนถึงจะผ่าน
คือผู้ชายผู้ชายคนเมื่อกี้คนก่อนอันนี้คือในบัตรเขามันเลอะเลือนไปแล้ว
มันเป็นขาวๆขึ้นที่รูป ต้องเอาแป้งไปทำให้มันเป็นเลอะเลือนเหมือนในรูป ก็เลย เลยเอาแป้ง ใช่
ระบบสแกนใบหน้าของประเทศเราเนี่ยมันแย่ขนาดนี้
มันไม่เอาตอนชัดเนอะเนี่ยดูดิดูดิ
คือในรูปเขามันลอกสุดท้ายหล่อไม่ผ่าน
ต้องเอาแป้งมาทาให้มันเหมือนลอกก็เลยทา
ภาพแรกที่เขาบอกว่าตอนถ่ายบัตรประชาชนเขามีผม

ยืนยันไม่ได้ต้องให้น้องมายืนข้างหลังให้ ผมเงี้ย เนี่ย เนี่ย
คุณถามจริงคือนี่ระบบสแกนใบหน้าบ้านเรามันแย่ขนาดนี้เลยเหรอ เออคุณ

หน้าหน้าแล้วก็เนี่ยมั่นตาใช่ไหม

ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเราก็พยายามที่จะไปตามให้ว่าเอ๊ะหลัง
จากนี้จะมีวิธีการแก้ปัญหายังไง โฆษกระทรวง ครับ
การคลังค่ะนายลวรนแสงสนิทนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะประสานไปยังธนาคารกรุงไทยเพื่อปรับปรุงระบบยืนยันใบหน้า
แอปกระเป๋าตังค์โครงการชิมช็อปใช้

จะสามารถที่จะทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น
หลังจากที่ที่ผ่านมาเกิดปัญหา
ทีนี้จากการประเมินปัญหานะคะมองว่าไม่ได้มาจากภาพ
แต่เป็นเรื่องของความสว่างของภาพถ่าย
ก็ได้ให้ไปดูเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ควบคุมเรื่องของแสงสว่างของภาพถ่าย
ไม่ให้ระบบสแกนภาพมันยากจนเกินไป
คือรัดกลุ่มจนเกินไปมันก็กลายเป็นปัญหาไง

ภาพรวมของการลงทะเบียนชิมช็อปใช้ที่ผ่านมานะคะ

การลงทะเบียนจะครบ สิบ ล้านคนในช่วง สิบ วันแรกไปแล้วนะคะ
แต่ผู้ลงทะเบียนไม่ทันหรือยังไม่ได้ลงทะเบียน
ท่านอย่าสิ้นหวังนะคะท่านอย่าหมดหวังนะคะ

กระทรวงการคลังบอกมาแบบนี้เพราะอะไร
เพราะว่ากระทรวงการคลังจะเปิดโอกาสให้ลงทะเบียนต่อไปอีก
โดยจะนำสิทธิ์ของผู้ที่ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์
กว่า สอง ล้านรายมาเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ไปเรื่อย
กว่าจะมีผู้ผ่านการตรวจสอบแล้วก็ใช้สิทธิ์ครบสิบล้านราย
ตามที่นโยบายเขากำหนดมานะคะ
แต่ยังเหมือนเดิมนะคะหนึ่งล้านคนภายในหนึ่งวันอ่าค่ะทีนี้มีคำถามว่าอ้าวไอ้เนี่ย
ชิมช็อปใช้เอาไปซื้อทองได้ไหมล่ะ

ก็ล่าสุดออกมาบอกแล้วว่าโครงการนี้มาตรการนี้
กระเป๋าแรกที่คุณได้ไป หนึ่งพัน บาทเนี่ยเอาไปซื้อทองได้
ว่าซื้อได้นะฮะจากร้านทองที่ร่วมโครงการเท่านั้น
แต่ว่าก็ตามวงเงินที่คุณได้ไปแหละ
แต่ว่าในส่วนของกระเป๋าที่๒

จากวงเงินการใช้จ่าย สามหมื่น บาทต่อรายนั้น
ไม่สามารถเอาเงินส่วนนี้ไปซื้อทองได้
ไม่อนุญาตให้ร้านทองเข้าร่วมโครงการ
โดยคลังจะชดเชยเฉพาะร้านค้าวิสาหกิจชุมชน
สินค้าโอท็อปเป็นต้นเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอะ
ก็ หนึ่งพัน บาทนั้นเนี่ยมันเอาไปซื้อทองได้
แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าคนได้พันหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ไปเที่ยวหรอก
เอาไปซื้อของเข้าบ้านเอาไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต
น้ำกะปิน้ำปลาอะไรก็ว่ากันไป

ก็เลยมาซื้อของในกรุงเทพเข้าหอเข้าห้องได้ไง
ก็ดีค่ะก็ดีแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอย่าลืมประเมินแล้วก็ไปปรับปรุงแก้ไขนะคะ